ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเขาบอกว่าคุณพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลาย
ใครที่มีลูกคนเดียวถือว่าสบายเลี้ยงง่ายอะเนาะ
แต่ถ้ามีลูกสองคนเราก็ต้องดูให้ดี
เพราะเด็กสองคนบางทีก็คูณ
คูณสองใน เรื่องของความสนครับ ใช่ จ้า

เอางี้น้องชายลงไปนอนแช่เลย
แช่น้ำเปล่ามันธรรมดาไปเดี๋ยวโลกไม่จำ

แต่ไม่ใช่น้ำนมสดนะ

แม่บอกเอางานนี้ซื้อใหม่หมดป๋องเลยจ้า
มาชงแล้วมานอนแช่อย่างนี้ไม่ได้

โอ้ยแล้วยิ้มหวานก็หนูอยากจะช่วย
ให้น้องมีผิวพันธุ์ที่ดีค่ะแม่

ขาวสว่างกระจ่างเนียนใส
ที่แม่ยังนอนแช่น้ำนมได้เลย

โตขึ้นแม่เปิดสปาให้นะลูกค่ะ

เหมือนคุณน่ะเหรอ ใช่ใช่จะพูดแบบแบบ
อาถรรพ์ อ๋อติดอ่างเลย

คือเป็นอากับกิริยาที่พูดแล้วแบบติดขัดอย่างนี้

เอาเป็นว่าอะไรที่ไม่ดีอย่าดูเป็นตัวอย่างนะลูก